ข้ามฝั่งไปบ้างดีกว่านะคะสำหรับกรณีการหย่าร้างกันแบบช็อกโลก
พร้อมกับไม่ให้เจอหน้าลูกทั้งหกคนเลยล่าสุดชียอมใจอ่อนแล้ว
โดยเฉพาะวิถีทางในการเลี้ยงลูกที่มีข่าวว่าพระเอกซุปตาเนี่ย
ตะคอกทั้งมีท่าทีฉุนใส่ลูกหลังจากมีเรื่องดังกล่าว
จนตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้พบหน้าลูกอีกเลยนะคะ
ล่าสุดมีรายงานโดยอ้างคำบอกเล่าจากแหล่งข่าวใกล้ชิดของทั้งสองฝ่าย
โดยข้อตกลงชั่วคราวจะมีขึ้นจนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ
ซึ่งถือเป็นความคืบหน้าครั้งแรกของคู่ร้างซุปตา
หลังจากหย่าฟ้าแลบเมื่อ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
ซึ่งฝ่ายหญิงอ้างเรื่องความสุขของครอบครัวเป็นเหตุสำคัญในการขอหย่า
และขอสิทธิ์เลี้ยงดูเด็กแต่เพียงผู้เดียวนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามตัวแทนของทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะ